คุณผู้ชมฮะมาดูที่หนึ่งที่คนเขาชอบไปเที่ยวกัน

แต่ทีนี้อาจจะเผลอไผลหลงลืมถอดหน้ากากอนามัยบ้าง
หรือว่าบางคนอาจไปตั้งวงกันบ้าง

การท่องเที่ยวแล้วเรารู้สึกว่าอยากสูดบรรยากาศ
ตั้งวงดื่มอะไรสักนิดนึงนะฮะ
ปรากฏว่ามันกลายเป็นภาพนี้ที่ถูกแชร์ออกมา
ว่าเป็นกิจกรรมยามเสาร์อาทิตย์ที่เกิดขึ้น
เขื่อนห้วยหลวงของจังหวัดอุดรธานี
อย่างที่บอกไปสถานที่ตรงนี้คุณมันเป็นสรรเขื่อน

บางคนก็ขับรถขึ้นไปขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นไป
บางคนเอาอาหารขึ้นไปรับประทาน
บางทีมีร้านอาหารขายอยู่เลย
แต่บางคนไปรวมตัวกันในการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
และไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย
ทีนี้มีการแชร์นะฮะในเพจต่างในโซเชียลต่าง
เพจโหลกแดงก็โพสต์ข้อความนี้
บอกว่าณเขื่อนห้วยหลวงร้อยละเก้าสิบไม่สวมแมสกันเลย
กินเหล้ากินเบียร์เปิดเพลงเสียงดัง
ถ้าคนจะเยอะขนาดนี้โชคดีที่ไปก่อนนะอะไรอย่างนี้นะครับ
ในภาพก็จะเห็นอย่างนี้เลยคนเยอะเลยนะครับ
ทีนี้ครับทางด้านของหน่วยงานนะคุณนะ
ก็คือทางผอโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาห้วยหลวง
พร้อมด้วยทั้งประหลัดอำเภอเมืองอุดรธานี
กำนันตำบลโคกสะอาดของอุดรธานี
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ร่วมกันลงพื้นที่นะครับ
ก็พบว่าเหตุการณ์ที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ทีนี้ครับผู้ว่าก็เลยมีการสั่งปิดเลยคุณ
นี่ฮะสั่งปิดสรรเขื่อนนะครับ
ก็ต้องทำการปิดประตูทางขึ้นลงสรรเขื่อนห้วยหลวงแห่งนี้

บอกว่าห้ามชุมนุมหรือจัดกิจกรรมบริเวณสรรเขื่อน

ถือว่าผิดพรบควบคุมโรคติดต่อปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปสำรวจตรวจสอบพื้นที่
พบว่ามีประชาชนบางท่านไม่ทราบไหมคุณนะ
ขับรถมาบ้างแหละขี่รถจักรยานยนต์บ้างแหละ
ขึ้นไปที่สรรเขื่อนแห่งนี้จะขึ้นไปที่สรรเขื่อนแห่งนี้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องคอยตักคอยเตือนแหละครับ
แล้วก็บางคันที่ขึ้นไปแล้วเนี่ยคุณ

เจ้าหน้าที่ก็ตักเตือนแล้วก็ปล่อยตัวไปก่อน
เพราะว่าคำสั่งเพิ่งจะออกมาใช่ไหมครับ
โดยเขื่อนห้วยหลวงอยู่ในตำบลโคกสะอาดอำเภอเมืองอุดรธานี
ก็ถือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่
แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของอุดรธานี

ชมวิวทิวทัศน์อยู่บนสรรเขื่อน
โดยเฉพาะช่วงเย็นช่วงพระอาทิตย์ตกเนี่ย

แต่ทีนี้ทางจังหวัดเขาสั่งปิดไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็ไม่อยากให้ประชาชนมองว่า
เป็นการกีดกันความสุขของประชาชน

ให้สถานการณ์โควิดสิบเก้าคลี่คลาย
แล้วก็อาจจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงต่อนะครับ

ฉันก็อยากให้บ้านเราฉีดวัคซีนกันได้เยอะ
คนก็จะได้ถอดหน้ากากอนามัยได้ไปเที่ยวได้